ชาวบ้านหลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำป่าไหลหลาก
แต่เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการออกไปจับปลาขายสร้างรายได้ค่ะ
ไปที่นี่เลยที่หมู่แปดตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์

น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากมาเลยคุณนะ
น้ำท่วมแบบนี้ฝนตกค่อนข้างหนักช่วงนี้
จากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก
ทำให้ทั่วพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง

ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้หลายครัวเรือนในหมู่บ้านได้รับผลกระทบ
แต่ชาวบ้านยังยิ้มได้บ้าง
เขาเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส
ออกมาจับสัตว์น้ำไปประกอบอาหารทานแล้วก็ยังไปขายสร้างรายได้หลังน้ำท่วมได้ด้วย
ปลาหมอปลาช่อนปลาหลดปลาไหลมีหมดเลยรวมถึงปลาซิลปลาสร้อยอะไรมาหมด
ชาวบ้านก็จะนำไปส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่มารอรับซื้อเนี่ยแต่ละชุดในหมู่บ้าน
ก็จะมีการรับซื้อในราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นสร้างรายได้ได้ดีวันหนึ่งนะ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทก็มี

เยอะนะคะคุณแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องแบบเรื่องร้ายที่เข้ามา
ยังถูก น้ำป่าทะลักท่วมในพื้นที่หมู่บ้านนะเนาะ ปลาไหล ครับ
แต่เขาก็พลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสได้บ้างด้วยการไปหาปลามาสร้างรายได้เนาะ
ยังไงทีมตลอดข่าวของเราก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะ
ขอให้น้ำลดน้ำแห้งไวในทุกพื้นที่เลยนะ